ไปดูที่ปฐุมธานีกันหน่อยนะคะเข้าใจว่าสมัยเรียนมันก็คงมีคนไม่ถูกชะตา
เป็นคู่อริกันมาบ้างแต่จากมัธยมจบกันไปแล้วเนี่ย
แหมมันลดราวาสอกกันไม่ได้เลยเหรอคะนี่ที่เอ่อ

ก็อ้าวนี่จำได้ด้วยว่าสองอาทิตย์ก่อนเพิ่งตีกันไปเลยหลังผับเลิก

ลงมาต่อยกันเลยค่ะ ลงมาต่อยกันเสร็จปุ๊บ แทงกันตายนะคะ ครับ
อันนี้นาทีรุมชกต่อยชุลมุน แต่มันไม่เห็นนาทีแทงนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองครึ่งเมื่อคืนนี้ค่ะ
สรุปแล้วเนี่ยมีคนตายหนึ่งเจ็บอีกสองนะคะ
คนตายคือในเบสอายุยี่สิบปีค่ะเป็นนักศึกษาปีสามมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ถูกแทงเข้าชายโครงซ้ายหนึ่งแผลเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ตอนมาถึงพยายามปั๊มหัวใจกู้ชีพเต็มที่นะคะ

คนเจ็บสองรายคือนายกษิดิตอายุยี่สิบเอ็ดปีแล้วก็นายไทม์อายุยี่สิบเอ็ดปีนะคะ
นำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
ตรงจุดเกิดเหตุตำรวจเจอสิ่งนี้ค่ะ
นอกจากร่างคนตายแล้วแล้วก็คนเจ็บนี่ค่ะ
มีดหนึ่งฟุต ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
มีรอยคล้ายคราบเลือดด้วย

คิดว่าน่าจะเป็นอาวุธสังหารและอาวุธก่อเหตุ
ถามเพื่อนคนตายบอกว่า กลุ่มเขามากันสี่คนขี่มอเตอร์ไซค์สองคัน
มาตรงปากซอยทางเข้าโรงแรมใกล้กับปั๊มน้ำมันในอำเภอคลองหลวง
ดันเจอคู่อริที่เพิ่งจะมีเรื่องกันหน้าผับไปเมื่อสองอาทิตย์ก่อน

แบบมานี่ก็เจอแล้วก็ใช้กันเลยครับ

ไม่เขาก็น่าจะเดินออกมาพอดีแบบบังเอิญมาเจอกันเลย

จำได้ว่าไอ้กลุ่มคนร้ายเนี่ยเคยมีเรื่องมาก่อน

นานยัง

โดนรวบสามคนครบถ้วนเลยคณิกรอายุยี่สิบเอ็ดปีนี่คนแทง
อนุสรยี่สิบเอ็ดปีและอภิษฎยี่สิบเอ็ดปีค่ะถูกคุมตัวมาอุ้ยชุดยังชุดเดิมเลย
คุณเห็นคลิปตอนแรกที่มีคนถ่ายไว้ได้ไหมเสื้อลายดาวเนี่ย
เดียวกันเลยเห็นจังหวะที่เข้ามารุมทำร้ายอะ
คุมตัวมาเค้นสอบที่โรงพักนะคะเบื้องต้นเขาให้การว่าไงรู้ไหม

นี่เขาบอกว่าพวกผมนัดกันมาดื่มสังสรรค์กันสิบคน
ร้านปิดก็แยกย้ายกันจะกลับบ้านบังเอิญไปเจอกลุ่มเบสกลุ่มคนตายขี่รถมาพอดี
จำได้ว่านี่เพิ่งตีกันไปเป็นคู่อริกันก็เลยลงมาต่อยกันเลย
แล้วผมอะคณิตกรมือแทง

เหลือไปเห็นมีดมันตกอยู่ ครับ

แล้วก็ทิ่มแทงไปมั่วเพื่อป้องกันตัว

คุยกับเขามาอะไรแบบเนี้ยเพราะว่ามาผมก็ซัดกับมันเลย ครับแล้วมันก็แล้วก็ลากไปตรงกลางถนน แล้วก็เรื่องของคนนี้

ไม่ เขาลงมาพร้อมกันเลยเขาลงมาพร้อมกันเลย

นี่คือฝั่งเขาดูชิวอยู่นะ

คนที่ภาพในที่คลิปของคนถ่ายไว้ได้

เสื้อดำลายดาวสีขาวใช่ไหม
นี่เห็นมุมไกลนั่นไหมเออน่ะ

รุมใส่ก่อนก็เลยต้องป้องกันตัวแหละ

ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ตรงนี้เลยค่ะ

มันอยู่ใกล้ปั๊มน้ำมันตรงปากซอยริมถนน
คราบเลือดคนตายมันก็ยังติดแน่นอยู่ที่พื้น

จากข้อมูลเบื้องต้นเขาบอกว่า
มันเป็นการบังเอิญเจอกัน
คนก่อเหตุจะกลับกลุ่มคนตายก็ขี่มาแถวนี้
ป๊ะกันที่หน้าปากซอยพอดี
ก็เลยเกิดทะเลาะวิวาดกันแบบนั้นเป็นเหตุซึ่งหน้า
นี่แก๊งเพื่อนของคนตายนี่ไปติดต่อรับศพที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลแล้วนะคะ
แล้วก็นำร่างไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่สุราษฎร์ธานีคือคนตายเป็นคนสุราษฎร์ ครับ
เพื่อนเนี่ยเล่าบอกว่าก็สองสัปดาห์ก่อนอะ
กลุ่มของคณิตกรคนก่อเหตุก็มารุมทำร้ายเบสเพื่อนผม
ส่วนกลุ่มผู้ต้องหากลุ่มคณิกรที่บอกว่าผมถูกล็อกคอต่อยจนล้มและกระทืบซ้ำเห็นมีดตกอยู่ก็เลยคว้าไปแทงอะ

กับตำรวจได้ เขายังมีชีวิตมาพูดกับตำรวจได้ครับแต่เพื่อนผมครับ เขานอนอยู่แบบ
พี่คิดดูดิครับแผลเดียวครับ แผลเดียวเข้าหัวใจ
พี่ก็คิดดูว่าเจตนาของใครมันดีกว่าครับ
ผมไม่เชื่อครับ เพราะว่าจากที่เกิดเหตุก็มันเพราะมีด
ก็มีดที่ใช้ก็เหมือนกับว่าเพราะมีดไม่ใช่เล่มเดียว
คือจริงแก๊งเพื่อนเองถึงจะรู้ว่าตำรวจจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้ว
แต่เขาก็ยังรู้สึกหวั่นใจอยู่กลัวว่าจะได้รับการประกันตัวมา
ก็อยากที่จะให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ